คุณผู้ชมมาด้วยมาดูกันเรื่องของฤทธิ์เหล้าฤทธิ์น้ำเมา
คือพอมันเกิดเหตุแล้วบางอย่างมันเศร้าแต่มันก็เรียกกลับคืนมาไม่ได้
เพราะว่าฝั่งสามีเนี่ยเมาค่ะเมาแล้วก็มีปากเสียงทะเลาะกับเมีย
ปรากฏว่าเอามีดไปแทงเมียจนตายต่อหน้าลูกเลยนะ
ลูกเองก็ขวัญหนีดีฝ่อหลังจากนั้นนะคะคนแทงตัวสามีได้สติ
ได้สติแล้วร้องไห้โฮกอดศพเมียขอโทษเมีย
แต่ไม่ทันแล้วชีวิตหนึ่งชีวิตตายไปด้วยน้ำมือของเขาแล้ว
ครับแต่เขาบอกเขาหวงไงเขาหึงเมียเขาห่วงเมีย
คิดว่าเมียไปมีผู้ชายคนอื่น
แล้วก็บอกด้วยว่าที่ทำไปเป็นเพราะว่าเมาจริง
เหตุการณ์นี้ตำรวจที่สนพระโขนงเนี่ยนะคะจับกลุ่มตัวนายคนนี้คือ
ชื่อว่านายสมปองงิ้วงามหรือว่านายยาวอายุสี่สิบปี
นี่รอมอบตัวอยู่กับตำรวจนะสภาพเขาเนี่ยเมาเลย
เพราะว่าไปก่อเหตุเอามีดเนี่ยแทงเมียคือนางสุรีวันแก้วคันโท
อายุ ยี่สิบแปด ปี เกิดเหตุที่บ้านล่ะค่ะ ในซอยอ่อนนุช สี่สิบหก แขวงสวนหลวง
เมียเนี่ยเสียชีวิตต่อหน้าลูกสาวแล้วก็ลูกชายสามคน
ลูกเนี่ยร้องไห้อยู่ในจุดที่เกิดเหตุทีนี้ทางแพทย์นิติเวชของโรงพยาบาลจุฬาเนี่ยนะคะ
ก็ตรวจสอบศพผู้ตายปรากฏว่าโดนแทงด้วยมีดใต้รักแร้ด้านซ้ายแผลหนึ่ง
หงายจมกองเลือดอยู่กลางห้องเลยค่ะแล้วเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ย
ก็เข้าไปเก็บมีดเป็นมีดปลายแหลมยาวฟุตหนึ่ง
เปื้อนเลือดตกอยู่ใกล้กันเอาไว้เป็นหลักฐาน
ตัวของนายยาวเนี่ยบอกแบบนี้บอกว่าผมอยู่กินกับเมียมาสิบปีนะ
มีลูกสาวมีลูกชายทั้งหมดสามคน คนแรกเนี่ยเป็นลูกติดเมีย
ตอนแต่งงานฝ่ายหญิงท้องได้สองเดือนแล้วส่วนอีกสองคนเนี่ยเป็นลูกของผมกับเมียนี่แหละ
แล้วสาเหตุที่ทำไปเนี่ยผมคิดว่าเมียกำลังไปคบกับผู้ชายคนอื่น
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคนปัจจุบันเนี่ยเป็นผู้ชายในซอยเดียวกัน
ลูกผมก็รู้เรื่องนี้ด้วยแล้ววันนั้นน่ะเมียผมหยุดขายก๋วยเตี๋ยว
พอตอนช่วงเที่ยงเนี่ยตัวผมกลับมาบ้านหาเมียสิว่าเมียอยู่ไหน
ไม่เจอเมียแล้วโทรไปหาแชทไลน์ไปหาติดต่อเมียไม่ได้
ก็เลยไปตามหาที่น้องว่ารู้ไหมว่าพี่สาวเธอไปที่ไหนไม่เจอตัวค่ะ
ทีนี้ก็หวาดระแวงแล้วก็หึงหวงไปหมดตอนเย็นมานั่งดื่มเหล้าย้อมใจ
รอเมียกลับมาถามว่าไปนอนกับผู้ชายมาใช่ไหมเมียก็เลยบอกว่า
ถ้าเกิดพูดแบบนี้ไม่อยู่ด้วยแล้วนะจะเก็บของออกจากบ้าน
ก็บันดาลโทษะค่ะคุณผู้ชมเอามีดเนี่ยเอามีดพกเนี่ยแทงมั่วไปทีนึง
คิดไงว่าเมียจะตายแล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นต่อหน้าลูกเลย
ฟังนายสมปองสามีที่ก่อเหตุหน่อยค่ะ
มันอะไรนะ ก็คือเหมือนเขามีคนอื่น เป็นแฟนหรือเป็นเมียเรา นี่เป็นแฟนหรือเป็นเมียเรา มีลูกด้วยกันปะ อะไรครับ เป็นเมียผม มี
คนละ ก็รวมสามคน ครับ สามคนเหรอ อ้าวเรารู้ได้ไงว่า
เขามีผู้ชาย ก็คือพฤติกรรม เหรอ เขา
เป็นหลายครั้งแล้ว เตือนหลายครั้งแล้ว
จับได้แล้ว ก็คือยังไม่ได้เห็น
คิดไปเองว่าเมียนอกใจแล้วก็ทะเลาะกันบ่อย
นี่แยกกันอยู่มาแล้วนะช่วงหลังนี่นายยาว
อาการหนักกว่าเดิมมีเรื่องกันบ่อยขึ้นลงไม้ลงมือแบบนี้
แล้วตำรวจเนี่ยก็ต้องดำเนินคดีนะคะข้อหาฆ่า
ผู้อื่นโดยเจตนาคุมตัวนายยาวไปดำเนินคดีต่อไปนะคะ